มาดูเหตุที่ผู้ชายวัยยี่สิบสองปีนะฮะ
ก็เล่นเกมในมือถือแล้วก็เสียชีวิตคาเกมเลยนะฮะ
เพื่อนยังแปลกใจว่าเสียชีวิตจากสาเหตุอะไรนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นนะครับ
ที่เขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมนคร
ก็เมื่อเวลาประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจสนบางกอกใหญ่ได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตในอาคาร
จึงประสานแพทย์นิติเวศโรงพยาบาลสิริราช
แล้วก็อาสาสมัครกู้ภัยมูลที่ปเต็กตึงเข้าตรวจสอบนะครับ
พบผู้เสียชีวิตนอนอยู่หน้าบ้าน
เป็นชายสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาวกางเกงยีนขายาวสวมถุงเท้าสีขาว
ทราบชื่อก็คือนายสิริวัฒน์ชัยมงอายุ ยี่สิบสอง ปี
มีประวัติการรักษาอยู่ที่สถาบันจิตเวชสมเด็จเจ้าพระยานะครับ
สอบถามจากเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์
ชื่อว่านางสาวเจนจีราเสมาเพชรอายุ ยี่สิบ ปี
นางสาวเจนจีราเล่าให้ฟังนะครับว่านั่งเล่นเกมในโทรศัพท์มือถือกันอยู่
ต่างคนต่างแยกกันเล่นนะฮะประมาณ สามถึงสี่ คนในกลุ่มเพื่อนรวมถึงผู้เสียชีวิต
ก็สังเกตเห็นผู้เสียชีวิตนั่งก้มหน้าก้มตาแล้วก็สับประงกเหมือนคนง่วงเหมือนคนจะหลับ
แต่เมื่อเรียกนะฮะเขาก็ลืมตาขึ้นมานะตอนแรกจากนั้นเพื่อนก็พยายามที่จะเข้าเล่นเกมกัน
แต่เข้าไม่ได้ประมาณ สี่ห้า รอบก็เลยหยุดเล่น แล้วก็เดินออกไปอีกห้องหนึ่ง
พอกลับเข้ามาก็เห็นผู้ตายเนี่ยตัวเหลืองแล้วนะฮะแล้วเหมือนคนหลับไป
ก็เลยเรียกเพื่อนกันมาดูมาให้มาดูกันนะฮะ เมื่อเข้าไปเขย่าตัวก็ ผู้ตายเนี่ยคือไม่รู้สึกตัวแล้วไม่มีสติแล้วนะครับ
ทีนี้เพื่อนก็เลยวิ่งลงมาข้างล่างหาคนช่วยเพื่อเรียกรถพยาบาลแล้วก็มีคนขึ้นไปช่วยอุ้มร่างของเพื่อนลงมา
แล้วก็บอกว่าข้างบนมันอากาศอับนะฮะให้ลงมาข้างล่างดีกว่ามาอยู่ข้างนอกดีกว่านะครับ
ตอนนั้นแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเพื่อนเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะฮะแล้วก็พอรถพยาบาลมาปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าผู้ชายคนนี้เสียชีวิตแล้วนะครับ
คือขาดอากาศหายใจนะครับ แล้วก็ต้องนำร่างของผู้เสียชีวิตไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งที่สถาบันนิติ

ก่อนจะมอบให้กับญาติมารับไปบำเพ็ญกุศล
ตามพิธีทางศาสนาต่อไป
ก็ยังเป็นการเสียชีวิตโดยปริศนานะ
เพราะว่าเพื่อนทุกคนที่อยู่ข้างบนร่วมกันเนี่ย
เขาก็บอกว่าข้างบนก็ยังหายใจได้อยู่นะ

แต่ว่าทีนี้ไปขาดอากาศหายใจตอนไหน

ก็ยังต้องมีการพิสูจน์การเสียชีวิตต่อนะฮะ